ในวันนี้ตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้อง
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์

นายชูวงแทร่ตั้งนักธุรกิจชื่อดัง

มีความเห็นนะครับว่าเจ้าตัวนั้นมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดมาจากกองปราบครับ
พันตำรวจเอกชาคิดสวัสดีรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์หลังพนักงานอายการมีความเห็นสั่งฟ้องพันตำรวจโทบัญญิน
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ในคดีที่เจ้าตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายชูวงแทร่ตั้ง

ได้รวบรวมพยานเป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อย
ก่อนที่จะส่งให้กับพนักงานอายการ
โดยมีความเห็นสั่งฟ้องในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และเห็นควรสั่งไม่ฟ้องในความผิดฐานขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งอายการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้
พิจารณาแล้วเห็นชอบกับพนักงานสอบสวน
สั่งฟ้องพันตำรวจโทบัญญินในข้อหานี้
พร้อมให้นำตัวพันตำรวจโทบัญญิน
ส่งให้กับอายการในวันที่สิบห้ามิถุนายนที่จะถึงนี้
พันตำรวจโทชาคิดบอกกับทีมข่าวนะครับว่า
คดีนี้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน

คดีนี้ไม่ใช่การขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

มีการทำร้ายร่างกายนายชูวงมาก่อน

ซึ่งเป็นการเตรียมการกันมาล่วงหน้าแล้ว
ก่อนที่จะนำศพมาจัดฉากให้เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ ไม่ใช่เหตุของการขับรถ
ถึงแก่ความตายนะครับ มีการ ฆาตกรรมคุณบรรยินก่อน นะคุณชูวงศ์ก่อนนะครับ แล้วก็นำศพมาจัดฉากนะครับ เป็นว่าขับรถชนต้นไม้ถึงแก่ความตายนะครับ พนักงานสอบสวนนะครับ
ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับพันตำรวจโทบัญญินนะครับในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
ก็เพื่อปกปิดการกระทำผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้นะครับ ก็แจ้งข้อหาเสร็จร่วมหลักฐาน
เสร็จสิ้นนะครับมีความเห็นทางคดีสั่งฟ้องพันตำรวจโทบัญญิน
พันตำรวจเอกชาคิดยังบอกอีกนะคะว่าประเด็นการฆาตกรรมในครั้งนี้มาจากเรื่องผลประโยชน์การครอบครองหุ้น
ที่ยื่นฟ้องดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ส่วนจะมีบุคคลใดร่วมคดีฆาตกรรมนายชูวงเพิ่มหรือไม่นั้น
ตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดขณะเดียวกันหากการคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินส่งฟ้องให้กับอัยการแล้ว
ตำรวจจะมีความเห็นคัดค้านการประกันตัวหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
และตำรวจยังไม่ได้พิจารณาการคัดค้านแต่หากภายหลังพันตำรวจโทบัญญินมีพฤติการเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หรือมีพฤติการในการหลบหนีนั้นตำรวจก็จะคัดค้านการประกันในกันตัวในทันที
คุณผู้ชมครับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ซึ่งขณะนั้นพันตำรวจโทบัญญินขับรถมากับนายชูวงที่นั่งด้านข้างคนขับ
ก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้ริมถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ระหว่างซอยสี่สิบแปดกับซอยห้าสิบย่านประเวทเป็นเหตุให้นายชูวงเสียชีวิต
แต่ครอบครัวตั้งข้อสังเกตนะคะว่าอาจเป็นการจัดฉากก่อนเสียชีวิตประมาณสิบวัน
มีการโอนหุ้นให้กับนายชูวงเข้าบัญชีของหญิงอีกสองรายรวมมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท
โดยครอบครัวพยายามเดินหน้าร้องเรียนกับหลายหน่วยงานแต่ไม่มีความคืบหน้า
จนกระทั่งพี่สาวและภรรยาของนายชูวงยื่นฟ้องพันตำรวจโทบัญญินในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ทำให้สารประทับรับฟ้องไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
และก่อนหน้าที่และก่อนหน้าวันนี้ตำรวจและอัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้องพันตำรวจโทบัญญินอีกครั้งในข้อหานี้ครับ
คุณผู้ชมครับและภายหลังจากนี้ทางตำรวจจะออกหมายเรียกพันตำรวจโทบัญญินให้มาพบพนักงานสอบสวนในวันที่แปดมิถุนายนนี้นะครับ
ก่อนจะนำตัวส่งให้กับอายการและส่งฟ้องศาลต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ